เอาไปที่พี่ก่อนนะครับไปดูดราม่าในโลกออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับ
คือเรื่องนี้มันก็เป็นการทำคลิปการกินหมูกระทะนี่แหละ
แต่ที่มันเป็นดราม่าเป็นดราม่าตรงนี้ครับ

เออ อ่า

ผู้ชายคนนี้เขาอัดคลิปวิดีโอครับ
นั่งกินหมูกระทะอยู่แต่มีลูกหมากระโดดใส่เตา
ผู้ชายในคลิปก็ทำท่าทีสงสัยว่ากระโดดมาได้ยังไง
แถมยังมากินหมูที่ย่างอยู่ในเตาอีก
หลังจากคลิปนี้ถูกโพสต์ออกมาก็เป็นดราม่าครับ
หลายคนบอกว่าไม่เห็นด้วยกับการทำคลิปวิดีโอแบบนี้
เพราะว่ามองว่าคอนเทนต์มันไม่สร้างสรรค์
อยากได้ยอดคนดูแหละนะครับ

บางคนบอกว่าเป็นการจงใจโยนหมาใส่เตามากกว่า
ถือเป็นการทำทารุณกรรมสัตว์เลยนะ
บางคนบอกมองผิดกฎหมายเลยนะเนี่ย
นะฮะล่าสุดผู้ชายคนนี้ครับ
นะฮะไม่รอแล้วยอดไลค์นะครับ

มาอีกแล้ว